ทีมฟุตบอลหลายทีมในปีนี้นะครับเขามีเวลาพักค่อนข้างที่จะน้อยกว่าคนอื่นเนื่องจากว่าโปรแกรมในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเริ่มต้นกันในช่วงสุดสัปดาห์หน้าแล้วนะครับส่วนธีรศิลป์แดงดาครับถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ซ้อมค่อนข้างจะหนักเพราะว่าเมืองทองยูไนเต็ดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือรวมถึงโปรแกรมทีมชาติของเขานะครับต้องเตรียมตัวเอาไว้ด้วยกับการลงเล่นทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยในศึก คิงส์คัพครับ ธีรศิลป์
ครับเจอการฝึกซ้อมหนักไม่แพ้กับเพื่อร่วมทีมเมืองทองนะครับ
ภายใต้การคุมทีมของกุญสือจอมเฮียบชาวเกาหลีอย่างยุนจองควานครับ
หลังจากเข้ามารับงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ก็ซ้อมนะครับจนจนค่ำเลยครับซ้อมจากเย็นจนค่ำนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้นักเตะหยุดสงกรานเนี่ยบอกไว้แล้วนะครับว่า
กลับไปหาครอบครัวได้เพียงแค่สองวันเท่านั้นก็คือวันนี้
แล้วก็วันพรุ่งนี้คือ สิบสาม เมษายนจากนั้น สิบสี่ เมษายนได้เรียกเข้าแคมป์เก็บตัวที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็เก็บตัวยาวเพื่อจะเตรียมสู้ศึกเจอกับการท่าเรือในไทยลีก
ซึ่งเป็นจ่าฝูงล่าสุดนะครับการท่าเรือเจอกันวันที่ยี่สิบเมษายนครับ
ซึ่งหลายทีมผมเชื่อว่าคงจะหยุดพักไม่นานเหมือนกันนะครับ
ดูสิครับซ้อมจนมืดจนค่ำครับเรียกความฟิตกันใหญ่เลย
ขณะที่โคชโตยครับธีรศักดิ์ยอดญาติไทยที่เพิ่งจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่
หัวหน้าผู้ฝึกสอนต่อนะครับในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบเจ็ดในเดือนมิถุนายนนี้
ก็ลงความเห็นกับทางโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยนะครับว่า
จะให้ธิรสินแดงดาได้ฉลองการเล่นทีมชาติ
นัดที่หนึ่งร้อยในศึกคิงส์ครับหลังจากที่พลาดโอกาสในศึกชัยหน้าครับที่จีนไป
เมื่อเดือนที่แล้วโดยมุ้ยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็ขอถอนตัวออกไป
นัดที่ เก้าสิบเก้า ของมุ้ยที่ผ่านพ้นไปนะครับ
ก็คือนัดที่ไทยเนี่ยแพ้ให้กับจีน หนึ่ง ประตูต่อสองในศึกเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีม
ธีรสินติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับในยุคของอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินครับ
แล้วก็ติดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับ
เน้นย้ำกันหน่อยฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ
ทีมที่เข้าร่วมไทยเจ้าภาพตามด้วยเวียดนามนะครับแล้วก็อินเดีย

อันดับโลกของทุกทีมเหนือกว่าเราหมดนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโปรแกรมที่สนุกแน่นอน
รอบแรกครับประกบคู่เจอกันวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ
ใครชนะก็เข้าชิงชนะเลิศนะครับใครแพ้ชิงที่สามในวันที่แปดมิถุนายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมนะทุกคู่ของการแข่งขันเลยครับ
ส่วนบอลหญิงทีมชาติไทยก็รับการการันตีแล้วนะครับ
เรื่องของเงินรางวัลหรือว่าเงินบำรุงทีมที่ผ่านเข้าไปในบอลโลกรอบสุดท้าย
จำนวนเงินเป็นเงินไทยยี่สิบสี่ล้านบาทนะครับ
หลังจากที่ผ่านเข้าไปเล่นในบอลหญิงครั้งนี้ที่ฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายน
เพิ่มเป็น สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ
นอกจากนี้ครับหากว่า สาวชบาแก้วนะครับสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ สิบหก ทีมได้
ก็จะมีการได้เงินรางวัลเพิ่มอีกนะครับ
เป็น หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามสิบสอง ล้านบาท

จะได้รับ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเลยนะครับ